พี่เอาปืนมาจากไหน ปืนผมมาจากบ้าน

หรอกเพราะรถมันเยอะ ผมมันง้อเขาเขาก็ไม่คืน ด่า ครับผม อันนี้คือที่แฟนเราเหรอ นั่นคือเดินทางมาจากพิษณุโลก

ไม่ใช่ผมตั้งใจมาเลยตั้งใจมายิงเขาเลยครับ ผมยอมรับว่าผมผิด
ผมไม่ได้ว่าผมปฏิเสธหรอกผมทำตั้งใจทำจริง

ปืนผมมาจากบ้าน ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ารายรายละเอียดว่าเขา กัน ว่าว่าเขามีเด็กอยู่กินด้วยกันกี่ มาจากบ้าน มาจากพิษโลกอะนะ

อ๋อรถมาเองเลยเหรอ รถยนต์มาเอง รถยนต์มา